ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีเผานั่งยางเศรษฐีนีในจังหวัดสงขลานะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจเข้าไปเก็บหลักฐานในบ้านของผู้เสียชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
แต่ว่าหลักฐานยังไม่ชัดเจนจนยังไม่สามารถออก

เมื่อวานนี้ตำรวจเข้าไปในจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ก็คือบ้านของผู้เสียชีวิตไปเก็บหลักฐานเป็นครั้งที่สองค่ะ

ลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมภายในบ้านพักของนางสาว
อภิญญดาแป้นจันทร์หรือว่าอ้อย
เป็นเศรษฐีนีชาวจังหวัดสงขลาที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าอาจจะถูกอดีตสามีฆาตกรรม

เพื่อที่จะรวบรวมรายละเอียดประกอบสำนวนคดี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเก็บพยาหลักฐานไปแล้วหนึ่งรอบ
จากข้อมูลของตำรวจพบว่าภายในบ้านพัก

และมีกองเลือดที่จุดอื่นอีกหลายจุด
ซึ่งคนร้ายดูจากลักษณะแล้ว
ตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะมีการพยายามล้างคราบเลือด
และร่องรอยอื่นออกไปเพื่ออำพรางคดี
แล้ววันนี้นะคะตำรวจต้องการหลักฐาน
ซึ่งเป็นดีเอ็นเอแฝงในที่เกิดเหตุ
โดยคาดว่าอาจจะมีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคนที่ลงมือในครั้งนี้
พร้อมรวบรวมหลักฐานเพิ่มในการขออนุมสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุนะคะ
และระหว่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปในจุดเกิดเหตุด้วย

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรคอหงษ์
ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางของคนร้ายเหมือนกันนะคะ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่คนร้ายลงมือ

ไปจนถึงสถานที่ที่ใช้ในการเผานั่งยาง
ทั้งหมดนี้จะนำไปวิเคราะห์เส้นทางการก่อเหตุของคนร้าย
ขณะเดียวกันนะคะจากข้อมูลการสืบสวน

และอยู่ระหว่างการหลบหนีก็คือออกจากพื้นที่ไปแล้วนะคะ
เนื่องจากตรวจสอบไม่พบสัญญาณโทรศัพท์ของผู้ตายเอง
และไม่พบสัญญาณโทรศัพท์ของผู้ต้องสงสัย
ก็คืออดีตสามีซึ่งคาดว่าจะเป็นผู้ลงมือ
นอกจากนั้นนะคะพนักงานสอบสวนยังได้เชิญตัวลูกชาย
และญาติของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
แล้วก็เป็นการยืนยันสำหรับคนที่เข้าไปสอบปากคำกับตำรวจ
บอกว่าทรัพย์สินที่หลงเหลือในที่เกิดเหตุ
ยืนยันแล้วเป็นของนางสาวอภิญญดา

โดยช่วงหนึ่งทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับนายวิทยาวัฒน์แป้นจันทร์
เป็นลูกชายซึ่งเกิดกับสามีคนแรกเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตัวเขาเองก็มีปัญหากับสามีใหม่ของแม่เหมือนกัน

พอมีปัญหาก็เลยแยกตัวออกมา
แต่ทีนี้เขาบอกเท่าที่เห็นเวลากลับมาเยี่ยมบ้านมาหาแม่
จะเห็นว่าสามีใหม่ของแม่ไม่ทำมาหากินอะไร
อยู่แต่บ้านทั้งวันเลยแล้วก็ทะเลาะกับแม่
จนแม่เคยไล่ออกจากบ้านแต่ก็ไม่ยอมไปค่ะ
ฟังเสียงลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะ ต้องออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ได้อยู่กับแม่ผมมาหลายปีแล้วคือว่าไม่ได้คุกคีกันคล้ายๆว่าเราตัดขาดจากกัน
คือแมงด้าครับ คือ

แล้วบอกแม่เราไหมว่าให้เลิกกับคนนี้ซะอะไรอย่างนี้
ก็บอกครับบอกจนถึงขั้นบอกเรียกว่าทะเลาะดีกว่า
อมไป อ่าคือมาละลาน

เดี๋ยวนั้นเลยครับมีใครบอกกันว่าเขาทำร้ายร่างกายแม่ครับก็มีมีนะครับ

นอกจากจะลงพื้นที่ไปที่บ้านแล้วนะคะ
ของผู้เสียชีวิตไปที่จุดเผานั่งยางด้วยนะคะ
อยู่ในบ้านท่านางหอมอำเภอหาดใหญ่
จุดนี้บอกว่าเป็นจุดเกิดเหตุ

ซึ่งก็คือศพของนางสาวอภิญญดานะคะ
ไปพบว่าลักษณะพื้นที่ค่อนข้างเปลี่ยว
ไกลจากบ้านเรือนของผู้คน
ต้องขับรถออกไปจากถนนใหญ่กว่าประมาณสามร้อยเมตร
และจากนั้นก็จะต้องลัดเลาะไปตามคันคลอง
เชื่อมต่อไปที่ทะเลสาบสงขลาอีก
คาดว่าคนร้ายน่าจะจอดรถบริเวณสปิลเวย์นะคะ

ยังเหลือที่อยู่เลยเป็นดำแบบนี้

ก่อนที่จะลงมือทุบกระโหลกศีรษะ

เศษกระดูกก็แตกกระจาย
แล้วก็โยนชิ้นส่วนบางส่วน

ใช่และกระดูกเหล่านี้นี่แหละนะคะ

ละอันคือใช้เวลานานมาก
แล้วก็โยนทิ้งไปให้กระจัดกระจาย